พาคุณผู้ชมไปดูทั้งประสบการณ์แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจโรงแรมของดุสิตอินเตอร์เนชั่นแนล
หรือที่รู้จักกันดีในชื่อของโรงแรมดุสิทธานี
ที่คงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รักษาจุดยืนแบรนด์ไทยได้อย่างชัดเจนนะคะ
ล่าสุดแววว่าจะปักทงไทยในต่างประเทศ
ขยายสาขากว่า ห้าสิบ แห่งทั่วโลกแล้ว
ติดตามได้ในช่วงถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคค่ะ

ดำเนินธุรกิจการโรงแรมมานานกว่า หกสิบห้า ปี

และมนต์เสน่ห์ของดินแดนแห่งรอยยิ้มสู่สายตาชาวโลก
โดยยึดหลักการสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้า
กลายเป็นโรงแรมระดับแนวหน้า
ที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ
ชนินทนวนิก รองประธานกรรมการ

กำกับดูแลโรงแรมทั้งหมด ยี่สิบเก้า แห่ง
เราก็พยายามผลักดันให้เราโตไปข้างนอก
เพราะเป็นสิ่งที่คุณแม่เชื่อเหมือนกันว่า
อะไรที่เป็นของไทยเป็นแบรนด์ไทยเป็นเป็นแบบไทยๆเนี่ย

คุณแม่ใช้คำว่าไปปักธงไทยในต่างประเทศ
ถ้าคุณแม่เป็นคนที่เชื่อในความเป็นไทยนะครับ

เราจะดูแลคนอย่างเป็นกันเอง
อย่างที่ให้ความสนิทสนมด้วย
ดังนั้นกับทางไม่ว่าจะเป็นกับพนักงาน
หรือกับ คนที่เราทำธุรกิจด้วย

แล้วก็จะดูแลเขาอย่างเป็นแบบครอบครัว
ชนินบอกว่าเหตุผลที่ครอบครัวทำธุรกิจโรงแรม

จะได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่
ที่นำมาปรับใช้กับการทำธุรกิจได้
และส่วนตัวเป็นคนชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยว อาหาร และประวัติศาสตร์
โดยส่วนใหญ่จะใช้เวลาอ่านในช่วงเย็นตอนพักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ผมว่าการที่เราได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะได้ความคิด
คือเราไปเที่ยวมันมีสองอย่างคือเที่ยวเพื่อสนุก

แต่ถ้าเกิดไปไหนแล้วเราได้ความคิดใหม่ๆ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ แล้วเรากลับเอามาใช้ได้เนี่ย

คุณแม่บอกเสมอว่าเดินทางทุกครั้งกลับมาก็จะมีความคิดใหม่ๆ
เสร็จแล้วมันก็จะสร้างปัญหาเพราะว่าอยากจะทำมากขึ้น
ตั้งแต่เล็กก็คือว่าเราไปไหนก็ตามเนี่ยก็จะซื้อหนังสือ
คุณแม่จะให้ซื้อหนังสืออ่านเกี่ยวกับประวัติศาสตร์
อาจเกี่ยวกับอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับสิ่งที่สิ่งที่ที่เราไปเห็น
ตอนนั้นก็เลยจะติดกับการที่ไปไหนก็ตามเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องพยายามซื้อหนังสืออ่าน
ซื้อ ประวัติประวัติหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือเกี่ยวกับสถานที่อะไรต่างๆมาอ่านอยู่เรื่อยๆ

ชนินมองว่าธุรกิจท่องเที่ยวเป็นธุรกิจสำคัญ
ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติ
โดยเป็นห่วงว่าในอนาคตเด็กรุ่นใหม่
อาจจะลืมประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในประเทศไทย

เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่
ที่สนใจทำงานในด้านนี้
มีความคิดที่อยากจะทำหนังสือเล่มนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจหนึ่ง
เป็นธุรกิจที่ครอบครัวผมรักมาก
อันที่สองเราคิดว่าเป็นธุรกิจที่สำคัญที่สุด

แต่ปัญหาของคนไทยมีอยู่อย่างนึงคือเรา

เพราะตอนนี้ผมก็อายุมากแล้ว
ก็คิดว่าถ้าเกิดในรุ่นผมเนี่ยไม่อยู่แล้วเนี่ย
คนก็จะลืมว่าธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยสร้างมาอย่างไง
หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็น
ว่า ผู้บุกเบิกทางด้านการท่องเที่ยวก็ต้องทำอะไร
แล้วเขาเขาคิดยังไง

ก็หวังว่าคงจะช่วยได้ไม่ไม่ไม่มากก็น้อย
ด้วยการแข่งขันด้านธุรกิจโรงแรมที่เข้มข้นขึ้น
มีแผนขยายโรงแรมในเครืออีกกว่า ห้าสิบ แห่ง

เช่นสิงคโปร์ ออสเตรเลีย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน